ว้าว
อุตาอกอีแป้นจะแตก
เปลี่ยนมาเป็นไอ้หนุ่มรถไถถือพวงมาลัยไถนาเกี่ยวข้าว
ฤดูเลือกตั้งทำพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์เปลี่ยนไป
อะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำได้
เหมือนหนุ่มใหญ่คนนี้เมื่อก่อนอาจจะขับรถถังทำหน้าขึงขัง
แต่ตอนนี้ขอมาขับรถไถยิ้มหน้าบานเกี่ยว
ข้าวทำนาทำสวนเข้าครัว
เอาใจแม่ยกถึงขนาดลงมือขุดดินปลูกกล้วยด้วยตัวเองก็บ่ยั่น
ใครหิวกล้วยรอก่อนนะลุงเขาบอกแล้วว่าขอเวลาอีกไม่นานนะจ๊ะ
ส่วนลูกอีกคนก็ใช้เล่นเสน่ห์เหลือล้นเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่
แม้เนื้อจะเหนียวเคี้ยวยากไปสักหน่อย
แต่ตอนนี้ไปที่ไหนเป็นถูกสาวขโมยจูบขโมยกอด
ทำเอาพระเอกอย่างณเดชน์ยังเคือง คนอะไรฮอตตอนวัยใกล้จะ
ดสิบ ขอแก้มพี่เนี่ยขอแก้มพี่เนี่ย
ส่วนคนนี้หนุ่มใหญ่หน้าซื่อมือเติบก็เนื้อหอมไม่แพ้กัน
สาวแก่แม่ไม้ชะม้อยชะไม้ชายตามองเป็นมัน
หวังฟันเอ้ยหวังฟัดแก้มอวบให้ชอกช้ำเหมือนกัน
อีกคนที่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวขวัญใจวัยรุ่นทั้ง Gen X Gen Y
เห็นแล้วน้ำยายใหญ่มาอีสานทั้งทีขอลองของดีอย่างซอยจุ
จิ้มขี้เพี้ยสักหน่อย ไม่เคยกินก็ต้องกินได้แหละค่ะ
ไม่ถูกปากก็ต้องบอกว่าแซ่บอีหลีเด้อค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวสวยรุ่นใหญ่ใจดีบ้านมีไม่นอน
มาอีสานทั้งทีขอซึมซับบรรยากาศคันทรี่เสียหน่อย
ด้วยการนอนมุ้งให้ยุงมันหมั่นไส้เล่นซะหน่อย ค่ะ ก็นี่แหละครับเราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ในช่วงใกล้เลือกตั้ง แล้วก็เดี๋ยวดูกันไปยาวๆนะครับนี่คือเรื่องของการเมืองที่จะคึกคักเหมือนบรรยากาศในท้องตลาดโดยเฉพาะตลาดใช่ค่ะ